คุณผู้ชมมาดูเรื่องดีกันบ้างเป็นเรื่องโล่งใจค่ะ
เพราะว่าคุณตาเปี้ยคุณตาเปี้ยที่เชียงใหม่อายุเจ็ดสิบสี่ปีไปหาเห็ดในป่า
แล้วหายไปสี่วันหายไปห้าวันค่ะ

โอ ปลอดภัยเจ้ อตัวเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมไปดูคลิปตอนที่เขาเจอคุณตากันหน่อยค่ะ ครับ
โอ้ยโล่งใจคุณผู้ชมค่ะนี่คือตอนที่เจอ
แล้วก็เอาน้ำเอาอะไรมาให้กินเพราะว่าหายไปนานถึงห้าวันนะคะ
ก็ไปเจอกับคุณตาเปี้ยหรือว่านายเปี้ยชมภูไลอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
คุณตาเปี้ยเนี่ยออกจากบ้านไปหาเห็ดบนดอยโป่งผาตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมอะค่ะ
แล้วก็หายไปชุดค้นหานะมีทั้งทหารตำรวจป่าไม้อสกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน
คือไปกันหมดนะคะไปหาที่ตำบลแม่ศูนย์ระดมกำลังกันหา
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยเขาไปเจอยังไม่เจอตัวคุณตานะไปเจอเสื้อผ้า
อยู่ที่กอไผ่แล้วก็หมวกอยู่ที่พื้นดินนะคะ
ตรงจุดที่เจอเนี่ยเป็นเส้นทางขนยาเสพติดที่ทหารพรานกองกำลังผาเมือง
เคยปะทะกับแก๊งยาเสพติดแล้วมี เสียชีวิตอยู่หกศพนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเขาก็เจอหมวกเจอเสื้อ จนกระทั่งเมื่อเช้าเนี่ยเจอตัวค่ะ
คุณตาปลอดภัยสติดียังไม่มีอาการอ่อนเพลียมาก
ร้องเพลงปรบมือโชว์ให้ชุดค้นหา ด้วยนะคะ
แล้วก็สถานการณ์มันก็เลยผ่อนคลายลงเจอตัวแล้วยังอยู่ในสภาพดี
สติก็ยังมียังร้องรำทำเพลงได้นะคะลูกชายของคุณตาเปี้ยนายจักรคำเนี่ยค่ะ
ก็ไปกับชุดค้นหาด้วยบอกว่าตอนที่เขาไปหาพ่อที่ดอยโป่งผาเนี่ย
เจอพ่อเจอพ่อเดินลงมาในสภาพคือไม่ได้สวมเสื้อผ้า
ก็เลยเอาเสื้อผ้าที่เตรียมไปเปลี่ยนให้พ่อใส่
คุณตาเล่าบอกว่าตอนหลงป่าเนี่ยคือออกไปหาเห็ดแล้วฝนมันตกหนักมาก
ก็เลยหาทางกลับบ้านไม่ได้ทีนี้ฝนตกเสื้อผ้ามันก็เปียกหมด
ก็เลยก็เลยถอดทิ้งเอาไว้แล้วก็อาศัยนอนในช่องผาที่มีน้ำตกนะคะ
ส่วนอาหารได้จากชุดค้นหาที่วางไว้ให้ตามริมทางในป่า
คุณตาก็ได้จากตรงนั้นแล้ววันนี้เดินออกมาก็เจอกับชุดค้นหา
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเนี่ยค่ะเจอตัวคุณตาก็ส่งไปโรงพยาบาลก่อนค่ะ
ไปพักฟื้นตรวจร่างกายอะไรก่อนเรียบร้อยค่ะ ห้าวันจากการ ค้นหาค่ะครับ อืม